มีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่บึงการนะครับ
ชายหนุ่มคนหนึ่งได้หึงหวงสามีเก่าของแฟนสาว
ก็เลยยกพวกไปรุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส

ภาพนายปัทวีสุกรี่อายุ ยี่สิบสอง ปี
เลือดอาบตัวหลังถูกฟันหัวแชร์ว่อนโลกออนไลน์
เพราะถูกแฟนใหม่ของอดีตภรรยาขี่รถจักรยานยนต์
ใช้มีดสปาต้าไล่ฟันถึงในบ้านจนบาดเจ็บสาหัส
ภาพถ่ายดังกล่าวถูกถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน
โดยนางสาวขวัญฤดีสุขรี่พี่สาวของนายปัทวี
ส่วนนายปัทวีหลังถูกฟันจนเลือดอาบไปทั้งตัว
เพื่อนบ้านช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลบึงกาล
นายปัทวีที่ตอนนี้ยังคงนอนพักฟื้นอยู่โรงพยาบาล
เล่าวินาทีเฉียดตายว่าประมาณสามทุ่มของวันที่สิบสี่ตุลาคม
ขณะกำลังนอนดูทีวีอยู่ในบ้านและเตรียมเข้านอน
จู่ก็มีวัยรุ่นสี่คนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
ก่อนจะมีเสียงตะโกนเรียกชื่อเล่น
เข้าใจว่าเป็นเพื่อนข้างบ้านมาเรียกจึงเปิดประตูให้
แต่กลับถูกในฝนหรือนายธนพงศ์สุขขานเจ้าของเสียงที่เรียก
ควักมีดยาวเกือบสองฟุตฟันไม่ยั้ง
โดยที่ไม่ทันได้ตอบโต้หรือป้องกันตัว
ก็เรียกชื่อผมก็นึกว่าพี่แถวบ้านเรียก
พอเปิดประตูออกมาเขาก็ฟันตรงหน้า
เขาก็พูดแต่มึงโทรหาใครมึงโทรมาทำไม
เปิดประตูผมผมดันประตูเขาก็ฟัน
แล้วเขาเดินเข้ามาเขาก็ถามว่า
มึงโทรหาใครมึงโทรมาทำไม
ทีมข่าวลงพื้นที่หาข้อที่จริงจนทราบว่า
ในฝนคนก่อเหตุปัจจุบันคบหากับอดีตคนรักของนายปัทวี
นี่จึงเป็นเหตุให้ในฝนหวาดระแวง
ก่อนเกิดเหตุฝ่ายหญิงมารับลูกชายไปกินข้าวที่บ้าน
นายปัทวีจึงโทรศัพท์ไปถามว่าจะเอาลูกมาคืนตอนไหน
แต่ในฝนเห็นว่าทั้งสองคนคุยโทรศัพท์กัน
จึงเป็นต้นเหตุนองเลือดครั้งนี้
เลิกกันไปก็เป็นปีแล้วค่ะปีกว่าแล้ว แบบที่แรกคือโทรมาอย่างเงี้ยลูกเอาโทรศัพท์ไม่ให้เขาก็รับสายแล้วเขาก็คุยว่า ถามว่าโทรมาหาใครอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า คือตอนนั้นเขาก็หนูก็คิดเลยว่าเขาต้องโทรมาถามหาลูกเพราะว่าจะเอาลูกไปส่งวันอืมอะไรกับเราบ้าง ไหนอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้บอกว่าเอาไปกี่วันปกติหนูจะบอกว่าเอาไปสองวันนะสามวันนะอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าหนูจะไปคุยกันกลับไปหากันหรืออะไรยังไงคือคุยกันด้วยเรื่องไหนเขาก็ไม่อยากให้คุยค่ะตัดขาดกับเพื่อนทุกคนเลยแหละที่ไม่ต้องไปไหนอะค่ะ ใช่ค่ะขนาดเพื่อนผู้หญิงยังแบบว่าเออจะออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้ต้องมีเขาไปด้วย ด้านพนักงานสอบสวนสภ.บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเจ้าของพื้นที่ก็ยังไม่สามารถจับกุม
ตัวในฝนมาดำเนินคดีได้ แม้จะออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว โดยพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลว่าการแกะรอยตามตัวในฝนยังเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬที่พักอาศัยของในฝนนั้นรายล้อมไปด้วยป่าธรรมชาติรกทึบ
แต่ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างเร่งตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน